เขามีคำเตือนบอกแหมระวังนะอย่าไปอาบแสงจันทร์นะ
เพราะว่านอกจากคืนวันลอยกระทงแล้วคืนนี้มีปรากฏการณ์จันทรคราส
หรือว่าจันทรุปราคาเต็มดวงนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นปรากฏการณ์ที่นานจะมาตรงกันกับคืนวันลอยกระทง
ซึ่งความจริงต้องพระจันทร์เต็มดวงค่ะนี่นะฮะจันทรุปราคาเต็มดวงคืนนี้นะครับ
จะเริ่มเกิดจันทรุปราคาบางส่วนเนี่ยเกิดตั้งแต่เย็นแล้วนะครับสิบหกนาฬิกาเก้านาทีนะฮะ
ท่านก็เห็นกันแล้วถ่ายภาพลงโซเชียลก็เยอะแยะเลยนะครับ
โดยดวงจันทร์จะขึ้นจากขอบฟ้าขณะอยู่ในช่วงคลาดเต็มดวงพอดี
หรือก็คือดวงจันทร์อยู่ในเงามืดของโลกทั้งดวงทำให้เราเห็นดวงจันทร์เป็นสีแดงอิดนะฮะ
ก็จะเห็นอย่างชัดเจนในช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที
รวมเวลาช่วงนี้คือห้าสิบเจ็ดนาทีจากนั้นดวงจันทร์จะเคลื่อนออกจากเงามืดนะครับ
เข้าสู่เงามัวของโลก ก็เกิดเป็นปรากฏการณ์จันทรุปราคาบางส่วน
จะมองเห็นดวงจันทร์ว้าวแหว่งบางส่วน และเมื่อดวงจันทร์เข้าสู่เงามัวของโลกทั้งดวง
ก็จะเกิดเป็นปรากฏการณ์จันทรุปราคาเงามัว จะมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวงมีความสว่างลดลงเล็กน้อย
ก่อนจะสิ้นสุดปรากฏการณ์ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบหกนาที
นี่นะฮะ เมื่อดวงจันทร์โคจรออกจากเงาของโลกหมดทั้งดวง
นี่คือลำดับการเกิดในคืนวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับในประเทศไทยนะครับ
ถ้าท่านไม่ได้ดูในวันนี้นะครับกว่าจะเกิดจันทรุปราคาเต็มดวงสีแดงอิดในไทยอีกครั้งเนี่ย
คืออีกสามปีข้างหน้าเลยนะฮะ วันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาแจ้งล่วงหน้าไว้เลย ค่ะ
เผื่อวันนี้ใครไม่ว่าง ไม่ทันได้ดูนะฮะแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
อย่างที่เชียงใหม่นี่เขาก็ไปรอดูกันนะฮะความสวยงามของดวงจันทร์สีแดงอิด
ที่อุทยานดาราศาสตร์ศิรินทรที่อำเภอแม่ริมนะฮะ รวมทั้งอีกหลาย ๆ พื้นที่ด้วยนะครับ
คือมีการพูดกันเยอะว่าคืนนี้เนี่ยห้ามไปอาบแสงจันทร์เลยนะ
ค่ะก็ปฏิเสธไม่ได้ก็มีมุมมองเรื่องของความเชื่อควบคู่กันไป
เรื่องของดาราศาสตร์เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว คือแทนที่จะสีนวลผ่องใช่ไหม
สว่างสดใสมันเป็นสีแดงอิดอย่าไปอาบเลยนะ
คือเรามีคนในแวดวงดาราศาสตร์นะครับที่ออกมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้นะครับ
คำถามที่ว่าจันทรุปราคาที่เกิดขึ้นในคืนพระจันทร์เต็มดวง
อาถรรพ์จะแรงมากเป็นพิเศษจริงหรือ
คำตอบก็คือ จันทรุปราคาเกิดขึ้นในคืนพระจันทร์เต็มดวงเสมอนะครับ
เป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดจันทรุปราคาในคืนที่ไม่ใช่จันเพล
จันทรุปราคาในวันจันเพ็ญเนี่ยจึงไม่มีความพิเศษแต่อย่างใด
คือยังไงเขาก็เกิดในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง
เพียงแต่ว่ารอบนี้ที่มาถึงประเทศไทยเนี่ยตรงกับคืนวันลอยกระทงพอดี
การรับแสงจากจันทรุปราคาเป็นอันตรายหรือไม่
คนในแวดวงดาราศาสตร์ตอบว่าไม่ต่างอะไรกับการชมจันทร์ในคืนปกตินะครับ
โดยแสงจันทร์ก็คือแสงแดดที่ตกกระทบบนดวงจันทร์แล้วสะท้อนกลับมาหาตาเราเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นแล้วเราควรหลบแสงจันทรุปราคาในคืนนี้ไหม
คำตอบคือไม่จำเป็นนะฮะเพราะมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าดูแล้วก็สวยงามด้วย
โดยแสงจันทรุปราคาก็คือการสะท้อนจากแสงอาทิตย์ที่มีความปลอดภัยและดูได้ด้วยตาเปล่า
ไม่เหมือนดวงอาทิตย์ตอนกลางวันใช่ไหมที่ว่าโอ้โหอย่าไปพ่งไปเพ่งนะฮะ
สำหรับใครที่ตัดสินใจออกไปลอยกระทงคืนนี้นะครับถามว่าต้องระวังอันตรายไหม
เพจเฟซบุ๊กสมาคมดาราศาสตร์ไทยบอกว่าต้องระวังนะฮะ แต่ไม่ใช่เรื่องแสงจันทร์สีอิฐนะ
ไม่ใช่เรื่องจันทรุปราคาเต็มดวง คุณต้องระวังนู่นโอ้โหอันตรงอันตรายจากมิจฉาชีพใช่ไหม
ไประวังอย่างนั้นดีกว่า นี่ขวามือนั่นคือนี่ภาพล่าสุด อ่าตอนนี้เริ่มเริ่มเข้าสู่ช่วงของการเป็น เงามัวแล้ว อ่านะฮะ ค่ะ ค่ะ อืม
นาทีเนี่ยผ่านมาตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีตอนนี้จะเข้าสู่เงามัวนะฮะ
เดี๋ยวเงามัวก็จะไปอีกช่วงนึงแล้ว นี่ฮะแล้วก็จะออกไปเนี่ยเต็มที่ก็คือ
ดาราศาสตร์แต่ใครจะมีความเชื่อในมุมของความเชื่อก็สุด แต่แล้วแต่เราก็ไม่ว่ากันนะคะ ครับอ่า